ร้านขายของร้านกาแฟตามห้างต่าง
ระวังเจอลูกค้าหัวหมอแบบนี้

เป็นชาวต่างชาติเขาบอกว่าคล้ายแขกขาว

สุดท้ายได้ไปหน่อเก้าร้อยห้าสิบบาท
แม่ค้ายืนงงเลยค่ะเอ๊ะตกลงมันยังไง
ตกลงซื้อไม่ซื้อเอ๊ะถอนไปหรือยังหรือยังไม่

อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านกาแฟ

เขาพูดไทยไม่ได้แต่เขาบอกยี่ห้อน้ำอัดลม

พอเสร็จปุ๊บเขาก็ทำทีบอกว่า

หยิบน้ำอัดลมเพิ่มให้อีกหนึ่งกระป๋อง

ทีนี้จังหวะที่หันไปหยิบน้ำอัดลม

เออเธอก็ให้เงินทอนไปแต่โดยดีนะ
ผมว่าพนักงานก็อาจจะสับสนอยู่

เดี๋ยวคืนเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวคืนอะไรอย่างนี้
แล้วก็เนี่ยจังหวะที่จะทอนเงินไอ้เนี่ยเห็นไหม

แล้วเดี๋ยวแล้วก็จะมีลูกค้าเดินเข้ามาซื้อของซื้อของต่อ

ก็เลยทอนเงินไปนี่คือกระป๋องแรกลูกค้าให้แบงค์พันธุ์มา
แล้วก็ตัวพนักงานก็คืนแบงค์พันธุ์ไป
แล้วทีนี้เดี๋ยวก็ไปหยิบอีกกระป๋อง

อืมสุดท้ายพอได้เงินเสร็จปุ๊บ
ได้น้ำอัดลมไปสองกระป๋องเดินออกจากร้านไปเลยค่ะ
พนักงานที่เห็นเนี่ยที่เจอกับตัวเลยเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาววิลัยลักษณ์เล่าสูงเนิน

บ่ายสองโมงห้าสิบนาทีค่ะ
ทีนี้เจ้าของร้านนายธนพลมนตรีบริรักษ

แจ้งความถูกมิจฉาชีพรายนี้หลอก

เห็นหน้าชัดเจนถ้าเจอแจ้งเลยนะคะแจ้งตำรวจจับ
ล็อกตัวเขาไว้ทำยังไงก็ได้แล้วแจ้งตำรวจมาจับเลย
ให้ดีเลยว่าเขามาแบบมิจฉาชีพหรือว่าเป็นลูกค้าจริง